เลยเพลงมากค่ะคุณ ทำไมถึงอเลิศขนาดนี้ ฮะเขาบอกว่าถ้าเต้นช้าจะไม่ให้
ตังค์ พูดเลยค่ะคุณข่าวต่อไป งั้นเต้นไปทั้งรายการนะ พอแล้วเดี๋ยว
ไม่ไหวเป็นลมเป็นแรงไป ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอาคุณผู้ชมค่ะยังมีเรื่องราวสนุกสนุก
มาฝากเช่นเคยช่วงนี้ไปดูหนุ่มคนนี้จะเรียกว่าหนุ่มก็ไม่ได้คุณพี่แล้วกัน
คุณพี่คนนี้เป็นอดีตทหารพลานคุณไม่มีมุกใช่ไหม จะเล่นมุกไหม
เมื่อสักครู่คุยกันทหารผ่านคือไปเกะกะละลานชาวบ้านเขาเหรอ
อันนั้นทหารผ่านอันนี้ทหารพรานโอเค ตึงโป๊ะ ผ่านไปมุกนี้ ทหารพราน โอเค
คุณผู้ชมไปดูกันบอกเลยว่าสไตล์การแต่งตัวของคุณพี่เขาไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าแต่งตัวคาวบอยเท่านั้นไม่พอใส่ชุดคาวบอยแล้วต้องห้อยพระเครื่องแบบนี้ด้วย
รู้ไหมน้ำหนักรวมพระเครื่องเนี่ยกี่กิโลกรัม
ผมว่าน่าจะหลายโลอยู่นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้ากิโลกรัม
ไม่รวมน้ำหนักตัวและน้ำหนักของชุด
นี่คุณพี่คนนี้นะคะชื่อว่านายนัทชัยสามิตรอายุ หกสิบเจ็ด ปี อดีตทหารพราน
ชัดไหมชาวจังหวัดบุรีรำ ทหารพรานนะคะ ไม่ใช่พานนะ
ใส่ชุดคาวบอยมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์วิบากคู่ใจ
แล้วก็ห้อยพระรุ่นต่างอี กรวม หนึ่งร้อยเหรียญเลย ภาวนาจบไหมต้องภาวนาหน่อย
เช่นเหรียญสมเด็จพระนเรศวร พระเจ้าตากพ่อขุนรามคำแหง
แล้วก็เหรียญหรือว่า วัตถุมงคลที่มีผู้ใหญ่มอบให้เนื่องในโอกาสต่างๆนั่นเอง ใส่ได้เลยใช่ไหม
เยอะมากนับดูสิคะคุณ
ไม่ใช่มีแต่เหรียญนะดิฉันเห็นมีเขี้ยวเสือมีอะไรต่างด้วย

รวมน้ำหนักอย่างที่บอกค่ะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม
นอกจากนั้นคุณพี่สวมแหวนสิบนิ้วค่ะ

น้ำหนักก็เฉพาะเสื้อตัวนอกนี่ก็ประมาณสิบ สิบโล

ทั้งหมดทั้งตัวก็ถ้าทั้งหมดนี่ก็ แปดสิบห้าโล

ก็มันก็จะเพิ่มไปอีกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลได้
โอ้โหแค่เสื้อนอกอย่างเดียวสิบโล
น้ำหนักรวมทั้งหมด แปดสิบห้า โล รวมน้ำหนักตัวแล้ว

โอ้ไปแบบนี้แหละมีเอกลักษณ์มาก
คุณพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเคยเป็นอดีตทหารพรานแล้วก็รับราชการครูมาแล้ว
แต่ไม่ชอบงานที่ทำแล้วต้องอยู่ในกรอบ
ก็เลยออกมาเพราะว่ารักความเป็นอิสระนะคะ
ไปทำงานสื่ออิสระเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม
สมควรแหละพี่แกควรจะอยู่นอกกรอบนะ

ก็ขอถ่ายภาพนี่ไง
แต่ละวันต้องใช้เวลาในการแต่งตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณ
ผมกำลังจะถามเลย ตื่นล่วงหน้าเลย
มาแต่งตัวยังไงใช้เวลานานขนาดไหน
ชั่วโมงเต็มดิฉันยังแต่งตัวน้อยกว่าเลยนะคะ
หากวันไหนไม่ได้ใส่ชุดคาวบอยไม่ได้แขวนพระ

คุณพี่บอกว่าจะไม่ออกจากบ้านค่ะ

ผมว่าขาดไปเยอะเลยถ้าไม่ได้ใส่อะไรออกมา

ซึ่งนายนัทชัยเขายอมรับว่าการแต่งตัวแบบนี้
หลายคนทักว่าเพี้ยนหรือเปล่า
แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าตอบกลับ
ไม่ได้รู้สึกโกรธแล้วก็ไม่ตอบกลับอะไรออกไป
แต่ว่าบอกอย่างมั่นใจเลยว่ามันเป็นความชอบส่วนตัว

และก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปตลอดชีวิตด้วย
เออพี่ก็มีเหตุผลนะ
ผมว่ามันก็จริงของเขาคือถ้าเรารักที่จะชอบทำอะไรบางอย่าง

อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ใครแค่นั้นพอแล้วนะจ๊ะ
มาดูในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนวัตกรรมใหม่ครับ
อะไรคะจอร์จ โอ้ my god มีอะไร ยอดมากเลย นี่
โอ้โหมันช่วยได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่
แม้ช่วงในการออกกำลังกายมันอาจจะลำบาก
กล้ามนงกล้ามเนื้อนี่มันก็จะยังไงล่ะ

อายุอย่างเรานี่เริ่มเล่นได้หรือยังรอกกะลา
ผมว่าก็เล่นได้ทุกวัยเจ้ารอกกะลาเนี่ยนะแต่เขานิยมเอามาเล่นกับผู้สูงอายุ
เพราะว่ามันไม่ต้องออกกำลังกายจนหนักมากจนเกินไป
แล้วก็เป็นการขยับแขนขาร่างกายเพื่อไม่ให้เส้นมันยึดเส้นมันตึง

ก็ใช่ไงแขนขานี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้สูงอายุ
เพราะว่าบางทีไม่ได้ออกกำลังกายเส้นมันยึดเส้นมันตึงไง
จะจับออกกำลังกายแบบนี้ถูกต้องแล้วเล่นคนเดียวไม่ได้ต้องเล่นสองคน
เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อน ถูกต้อง ก็น่าสนุกแหละครับ
แล้วก็เรื่องของกิจกรรมนี้นะครับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนานจาน
ดัดมามาดัดแปลงนะครับเป็นรอกกะลามหาสนุก โอ้โหสนุกอย่างที่เห็นเนี่ย ค่ะ
เขาบอกว่าใช้นำมาเนี่ยนะดึงไปดึงมาแล้วก็อ้าแขนหุบแขน
เป็นนวัตกรรมที่ออกกำลังกายให้กับผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ
แก้ปัญหากล้ามเนื้อยึดติดในผู้สูงวัย
เล่นเป็นประจำต่อเนื่องจะลดเบาหวานได้
และเป็นอุปกรณ์ให้ผู้ป่วยอำมพลึกเนี่ย
ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีอาการดีขึ้น
นี่ไงเห็นไหมมันช่วยให้เราแข็งแรงขึ้น
เรื่องนี้นะครับนายเจนรงค์ละอองศรีพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการบอกว่า
รอกกะลาเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายในผู้สูงอายุ
เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพในชุมชนครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนมากมีปัญหากล้ามเนื้อไหล่ยึดติดนะครับ
เนื่องจากอายุมากขึ้นออกกำลังกายก็ไม่ได้ครับ
หลังจากทดลองมาสองปีมีการทดลองนะครับ
แล้วได้ผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุ
จากสุขภาพกายจะดีแล้วสุขภาพจิตยังดีขึ้นด้วยนะครับ

บางคนเนี่ยเขาบอกเล่นประจำต่อเนื่อง
ทำให้เบาหวานลดลงและสามารถควบคุมเบาหวานได้เป็นอย่างดี
ช่วงนี้ผมก็มีสิทธิ์จะเป็นเบาหวานเหมือนกันเพราะว่าน้ำหนักเริ่มมากขึ้น
เดี๋ยวจะเอามาสักอันหนึ่งเล่นกับน้องใบตองในรายการนี่แหละ
ดีเราจะได้ลดความอ้วนลดโลกไปด้วยกัน

นอกจากนี้นะครับยังได้มีการนำไปใช้กับผู้ป่วยที่เป็นอำมพลึกครึ่งซีกนะครับ
แขนขวาอ่อนแรงเมื่อเล่นต่อเนื่องนะครับก็จะเริ่มมีกำลังกล้ามเนื้อดีขึ้น
นับว่าเป็นผลดีกับผู้สูงอายุและผู้ป่วยอำมพลึกด้วยครับ
นี่ไง ต้องวอร์มก่อนนะคะ เห็นเห็นท่าวอร์มไหมคะ
ควรจะต้องวอร์มก่อนไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบ
มาค่ะพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกาย

ช่วงนี้รับรองคุณผู้ชมควรจะต้องรีบอเลิศกับพวกเรา

นี่เลยมีเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ทันตั้งตัวจริงๆเห็นแล้วแบบว่า
ตกใจดิฉันวอร์มให้ดูซ้อมให้ดูก่อน

โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาจริงค่ะ
เมื่อคุณครูซ่าเขามาท้าเต้น

น้องหนูเด็กด้วย
โอ้โหคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ไม่ถึงสามวันทะลุล้านวิวเรียบร้อยแล้ว

คลิปน่ารักของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล

กำลังเป็นที่ฮือฮาของโลกโซเชียล

เมื่อครูหนุ่มนามว่านฤทธิ์สนั่นเอื้อ
หรือครูสนุกวัย สามสิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ตั้งใจทำออกมาให้เด็กเขาปล่อยสเต็ปท่าเต้นกันเต็มที่
เล่นเอาโดนใจผู้ที่ได้ชมกันทั่วหน้า
ที่ศูนย์สร้างสารศิลปะการแสดงร่วมสมัยแห่งภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี
เพื่อไปออกรายการทีวีช่องต่างๆ ตามคำรับเชิญ
ดูเด็กๆตั้งใจเต้นทำท่าทางตามที่ครูสนุกสอน
เอ้าสะบัดซ้ายสะบัดขวา เรียกว่าไม่มีกักปล่อยพลังกันเต็มที่
มีแฟนเพจทั่วประเทศให้ความสนใจเข้าชมกว่าหนึ่งล้านสองแสนครั้ง
ในคลิปนี้ครูสนุกพาเด็กๆไปถ่ายทำตามสถานที่สำคัญต่างๆ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ด้วยท่าเต้นที่สนุกสุดเหวี่ยง
พร้อมขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ให้ความสนใจแบบคาดไม่ถึง
มีผู้ชมเข้ามาให้ความสนใจและก็กดแชร์ และปัจจุบัน
ยอดวิวที่ดูที่ผมเช็คดูล่าสุดนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านกว่าๆนะครับผม

ยอดแชร์ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ
สองหมื่นห้าพัน กว่ายอดแชร์ อ่า
ผมรู้สึกแบบช็อกนะครับความรู้สึกช็อก
เพราะว่ามันเกินเกินเกินความตั้งใจของเรานะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมของเด็กๆนะครับ
ครูสนุกบอกว่านักเรียนที่เต้นอยู่นี้เป็นรุ่นที่ห้าแล้ว
และศูนย์สร้างสรรค์ศิลปะการแสดงร่วมสมัยแห่งภาคอีสานแห่งนี้
ก็เปิดการเรียนการสอนมากว่า สอง ปี
มีเด็กนักเรียนชายหญิงทั้งชาวไทยและลูกครึ่ง
ที่มีแม่เป็นชาวอุดรและขอนแก่น รวมทั้งหมด สิบห้า คน อายุ สี่ถึงสิบสอง ขวบ
โดยตั้งใจทำโครงการซุปตาฟันน้ำนม
เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะศิลปะการแสดง
นำไปพัฒนาบุคลิกร่างกายให้เป็นประโยชน์ด้านการกล้าแสดงออก
และที่สำคัญช่วยให้เด็กรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
จึงเกิดไอเดียต่อยอดจัดทำคลิป เฟซบุ๊ก ชื่อเพจ
รูซ่าท้าเต้น หลังซักซ้อมท่าเต้นกันเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
ส่วนผู้ปกครองก็บอกว่าที่ส่งลูกมาเรียนเพราะต้องการให้ลูกได้ออกกำลังกาย
กล้าแสดงออกในการใช้ชีวิตร่วมกับสังคม ซึ่งก็ได้ผลดีเกินคาด
ทำเอาบรรดาแม่แม่เป็นปลื้มยิ้มไม่หุบกันทีเดียว
สุดท้ายเด็กๆเขามีอะไรจะบอกครูสนุกด้วยค่ะ ที่ช่วยสอนท่าเต้นให้
เป็นไง

พอได้แล้ว เจ็บเขา คุณคุณน้องก็เอาแรงเต้นมาจากไหนกันเยอะแยะ

ของกินเพียบบอกเลย สักครู่ค่ะ